มาดูเรื่องของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสซิกากันบ้าง
ส่วนทางด้านสมเด็จพระสันตปาปาฟรานซิสนั้นก็ทรงเห็นว่าการคุมกำเนิด
เพื่อที่จะควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสซิกานั้นไม่ใช่เรื่องเลวร้าย
ขณะที่นักวิจัยในประเทศเยอรมนีก็ได้คิดค้นวิธีการวินิจฉัยเชื้อไวรัสซิกาแบบรวดเร็วค่ะ
เพื่อที่จะสามารถคัดกรองผู้ป่วยได้ง่ายมากขึ้น
บริษัทเทคโนโลยีชีวภาพแห่งหนึ่งในเมืองดุยสบวกของเยอรมนี
คิดค้นวิธีทดสอบเชื้อไวรัสซิกาแบบรวดเร็วมากขึ้นนะคะ
โดยได้พัฒนาชุดทดสอบเชื้อไวรัสซิกาที่ใช้เลือดเพียงหยดเดียว
แล้วก็จะแสดงผลเป็นกราฟในระบบคอมพิวเตอร์ของนักวิจัย
แต่กระบวนการนี้ยังจำเป็นจะต้องให้ผู้เชี่ยวชาญและอุปกรณ์พิเศษนำไปทดลองอีกครั้ง
นอกจากนี้ค่ะนักวิจัยก็ยังบอกด้วยนะคะว่า
ทดสอบนี้ผ่านการค้นคว้ามากว่า ห้า ปี
สามารถคำนวณปริมาณไวรัสซิกาในเลือดของผู้ป่วยได้

โดยจะสามารถแยกไวรัสซิกาจากไวรัสอื่นๆที่มียุงลายเป็นพาหะได้อย่างชัดเจน
ส่วนทางด้านความคิดเห็นของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสทรงตรัส
แสดงความเห็นในระหว่างการแถลงข่าวก่อนเสด็จกลับนครวาติกันว่า
การคุมกำเนิดอาจเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสซิกา
ค่ะ โดยพระองค์ยังยืนกรานว่าการทำแท้งหรือการฆ่าผู้อื่นนั้นเป็นบาป
แต่เป็นการก่ออัธยากรรมในกรณีการคุมกำเนิดนี้นะคะถือว่าเป็นเรื่องจำเป็น
เพื่อป้องกันที่จะไม่ให้เด็กที่จะเกิดมานั้นมีภาวะผิดปกติ
เพราะฉะนั้นถือว่าไม่ใช่เรื่องเลวร้ายแต่อย่างใด
พร้อมทั้งยังยกตัวอย่างว่าในประวัติศาสตร์ก็มีข้อยกเว้นบางประการในการคุมกำเนิดค่ะ
อย่างในสมัยสมเด็จพระสันตปาปาปอลที่หก
ที่อนุญาตให้แม่ชีใช้ยาคุมกำเนิดกับหญิงที่ตกเป็นเหยื่อถูกข่มขืนได้ด้วย
อย่างไรก็ตามนะคะความเห็นของพระองค์ในครั้งนี้
ก็อาจจะสร้างความคับข้องใจให้แก่ชาวคริสต์คาทอลิกที่เคร่งศาสนาค่ะ
เนื่องจากพระศาสนจักรคาทอลิกนั้นมีข้อกำหนดชัดเจนว่า
ห้ามกระทำการคุมกำเนิดโดยวิธีต่างที่อาศัยเครื่องมือ
หรืออุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ทุกชนิดรวมไปถึงการทำหมันด้วย
โดยจะอนุญาตให้คุมกำเนิดได้วิธีเดียวก็คือการคุมกำเนิดโดยวิธีทางธรรมชาติค่ะ